ความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ
สรุธมหารมนั้นก็บอกว่าตอนนี้จริงสามารถที่จะแบนสี่สโมสรของภาคใต้
ที่ไปฟ้องร้องคดีกับทางสารปกครองไว้แต่ว่ายังไม่อยากทำนะครับ
อยากจะส่งหนังสือไปแล้วก็ชี้แจงพูดคุยกันเพื่อให้ถอนฟ้องครับ
เมื่อวานนี้ครับการแถลงข่าวประกาศรายชื่อผู้สมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แล้วก็สภากรรมการนะครับซึ่งพลเอกสุรุธมหารม
ประธานคณะกรรมการกลางก็พูดถึงเรื่องราวของนางอนงล่อใจ
สโมสรครับไปฟ้องร้องที่สารปกครองจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยมีการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นจำเลยที่๑
คณะกรรมการกลางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นจำนวนที่สอง
และสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับเป็นจำเลยที่สาม
ซึ่งทางเสโตก็ยืนยันว่ายังไม่ตัดสินใจในการแบนตอนนี้
เพราะว่าต้องการที่จะเจรจากันก่อนแล้วก็เตรียมจะส่งหนังสือ
เพื่อให้ถอนฟ้องและไม่อยากให้กระทบต่อแฟนบอลในสี่จังหวัดดังกล่าวครับ
ขณะที่อีกฝ่ายก็คือนางอนงล่อใจนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นได้โทรศัพท์ไปสอบถาม
หลังจากที่ ปีนี้รูการที่จะเริ่มขึ้นนั้นเธอไม่ได้สิทธิ์ในการทำทีมครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของสี่สโมสรที่ไป ยื่นเรื่องฟ้องร้อง
ยืนยันว่าจะไม่ถอนฟ้องเนื่องจากว่าตัวเองนั้นต้องได้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงหลีกภูมิภาค
เพราะว่าตามกฎต้องให้ผู้ทำทีมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมกันนี้
ตอนนี้ตัวเองก็ตกเป็นจำเลยของสังคมทั้งที่ทำตามสิทธิ์ของตัวเองมาโดยตลอด
และจะรวบรวมสำเนาหลักฐานยื่นฟ้องศาลปกครองอีกครั้งรวมถึงศาลกีฬาโลกด้วย
ขณะที่วันเลือกตั้งวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ย้ายจากชั้น ยี่สิบห้า การกีฬาแห่งประเทศไทยเพราะว่าสถานที่นั้นเล็กเกินไปนะครับ